เอ้าไปดูในไอจีกันดีกว่าคุณผู้ชมทุกต้นเดือนเดี๋ยวเรามีอัปเดตมาให้ดูนะคะ
ว่าในอินสตราแกรมของดาราซุปตาเมืองไทยเนี่ยคนไหนฮอตคนไหนกระแสแรงขึ้นบ้าง
ติดตามกันเลยค่ะ อันดับห้านะคะซุปตาหน้าใสเตรียมจะมีผลงาน
โกอินเตอร์ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะเจมส์จีรายุขายดิบขายดีอยู่นะ
นอกจากงานราชงานหลวงจะชุกแล้วแฟนคลับในโลกออนไลน์ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ยอดเพิ่มขึ้น เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบเจ็ด คน ต่อกันที่อันดับสี่เลยนะฮะ
ได้อวดซิกแพคกันด้วยลงในนิตยสารชื่อดังที่เกาหลีใต้โอปป้าหมากหมากปารินค่ะ
ก็เลยมีเสียงกรี๊ดดังไกลข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วย
เดือนนี้ก็มีคนกดติดตามเพิ่มขึ้นอีกถึง หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสาม คนค่ะ
ขยับกันมาที่อันดับที่สามแล้ว
พระเอกเกลียนยอดนิยมไม่เคยคะแนนตกไม่เคยหลุดโผล่ค่ะ
นอกจากจะรั้งตำแหน่งดาราชายที่มีฟอลลอเวอร์สูงที่สุดในเมืองไทยตลอดการ

บอยปกรณ์เดินหน้ากวาดยอดแฟนคลับจากโซเชียลไปอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ
ขณะเดียวกันที่แชมป์เมื่อเดือนก่อนร่วงมาอันดับสองนะคะนั่นก็คือ
พระเอกลูกครึ่งหน้าไซส์มาริโอเมาเลอร์ค่ะมีผู้กดติดตามเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน
และแชมป์ประจำสัปดาห์นี้แชมป์ประจำเดือนพฤษภาคม
กลับมาได้รับความนิยมในโลกออนไลน์อีกครั้งค่ะ
โตโนภาคินนั่นเองกลับมาพังงาดขึ้นแท่นอันดับ
ด้วยฟอลลอเวอร์เพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนค่ะ
ไปดูกันที่ฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะอันดับที่ห้าค่ะ
แม้ว่าจะไม่ใช่ดาราแต่ก็ฮอตเป็นซุปตาในวงการกีฬาสุด
นี่เลยพี่หน่องปลื้มจิตนะคะนักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติไทย
ขณะที่ว่าดาราในบ้านเรายังออกตัวเป็นแฟนคลับกับเขาหลายต่อหลายคนนะคะ
ต่อเนื่องกันที่อันดับที่สี่นะคะซุปตาหมายเลขหนึ่งอ้ำพัชราภา
ยังอยู่ในโผล่ท็อปไฟต์ตลอดค่ะแฟนคลับให้การตอบรับเหนียวแน่นนะคะ
กดติดตามเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบห้า คนค่ะ
ต่อที่อันดับที่สามนะคะไม่รู้ว่าด้วยความน่ารักน่าชังของทายาท
หญิงชายฝาแฝดหรือเปล่าก็เลยทำให้คุณแม่สุดแซ่บโอปอลปานิสรา
ทยานติดโผล่มาในเดือนนี้ด้วยค่ะยอดคนกดตามนะคะ
เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบหก คนค่ะ
แล้วก็รองแชมป์ประจำเดือนนี้เป็นเดือนที่เธอเฉิดฉายที่สุด
คนนี้เลยคุณแม่ชมพู่ชมพู่อารยานะคะ
คนกดติดตามเพิ่มมากขึ้น สองแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ
และแชมป์ประจำเดือนพฤษภาคมไม่มีใครโค้นความนิยม
เธอคนนี้ไปได้นางเอกสายฮานะคะ
ยาวนานมากเลยที่เธอครองแชมป์อันดับหนึ่งนะคะ

นางฟ้าเด็กแว้นแหม่ชอบฉายาจริง
ส่วนใครที่คิดว่าความนิยมของใหม่ดาวิกาจะลดลงนะคะ

บอกเลยว่าคิดผิดค่ะถึงแม้จะไม่ติดมาในห้าอันดับแรก
แต่ว่าขณะนี้ใหม่ดาวิกาขึ้นมาไต่อันดับมาแล้วอยู่อันดับที่สาม
ดาราที่มีผู้ติดตามสูงที่สุดในประเทศ
เป็นรองแค่ชมพู่อารยาและอันดับหนึ่งก็คือสาวอ้ำพัชราภานั่นเองค่ะ